ถ้าหากว่าพาคุณผู้ชมไปดูเรื่องของการสร้างอาชีพเพิ่มเติม
แต่ว่าวันนี้ย้อนกลับไปดูสิ่งที่หลายคนนิยมกันมาอย่างต่อเนื่องก่อนหน้านั้น
ไม่เคยตายไปกับยุคสมัยครับ
ไม่ว่าเวลาจะผ่านไปแค่ไหนก็ยังคงนิยมเลี้ยง
แล้วก็นำไปเพาะพันธุ์ขาย นั่นคือปลากัดปลาสวยงาม

ชมตลาดปลาสวยงามจังหวัดราชบุรีแล้ว
พลาดไม่ได้เลยคือปลากัด ปลาสวยงามที่นิยมตลอดกาลค่ะ
แต่ช่วงนี้การซื้อขายอาจลดลงไปบ้าง
ส่วนปลาหางสวยที่เห็นนี้คือปลาจักรพรรดิค่ะ
ถึงแม้ในประเทศไทยยังไม่เป็นที่นิยมมากเท่าปลาคาร์ฟ
เพราะคนยังไม่รู้จักการเลี้ยงมากนัก
แต่มีการส่งออกไปขายที่ประเทศจีนค่อนข้างมาก
สามารถสร้างรายได้ถึงหลักหมื่นต่อเดือน
ในประเทศไทยเราส่งทั่ว ส่งทั่วเลย
อีสานเหนือใต้ก็มีแต่ใต้ใต้ส่วนน้อย
ถ้าไปต่างประเทศส่วนมากก็จะจีน
จีนแล้วก็ไปทางประเทศตะวันออกกลาง
เพราะส่วนมากเขามารับไปเขาก็ไม่ได้บอกเจาะจงนะ
คนที่เป็นพ่อค้าคนกลางรับแพ็คกันนะ
เขาก็เขาเพียงแต่บอกว่าเออไปนี่งวดนี้เอาไปที่นี่นะ
ไปจีนนะอันนี้ไปไต้หวันนะอะไรอย่างเงี้ย
เพาะพันธุ์ขึ้นมาเป็นกุ้งเลี้ยงเพื่อความสวยงามค่ะ
ตอนนี้กำลังเป็นที่นิยมในหมู่คนรักสัตว์น้ำเลยค่ะ
โดยเฉพาะลายด่างและลายทงชาติสามสีน้ำเงินแดงขาวค่ะ
เพียงให้อาหารแค่วันละครั้งเท่านั้น
แต่ขนาดกลาง สาม นิ้วครึ่งแบบนี้ก็สามารถเป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ได้
ปัจจุบันคนนิยมซื้อไปเลี้ยงกันมากขึ้น
จนสามารถทำกำไรได้ถึงหลักแสนต่อเดือนค่ะ
ตอนนี้ กระแสคนที่เล่นเนี่ยจะเล่นเป็นสายสวยงามก็คือโกด
Ghost เนี่ยก็แบ่งออกมาเป็น สองตัว
ก็คือเป็นโกดด่างกับโกดธงชาติ
ก็คือขึ้นอยู่กับความชอบของแต่ละบุคคลครับ
ถ้าไซส์พ่อแม่พันธุ์ไซส์ใหญ่เนี่ยขึ้นอยู่กับความสวยนะ
ราคาหลักพันจนถึงหลักหมื่นหลักแสน
ณเวลาตอนนี้เขาขายกันหลักล้านแล้วรายได้ดีครับผม
แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยขึ้นอยู่กับความสวย เกรดของกุ้งเองด้วยครับ
ที่ตลาดกลางปลาสวยงามและสัตว์เลี้ยง

เป็นแหล่งรวมเกษตรกรผู้เพาะเลี้ยงปลากว่า สองหมื่น บ่อ
มีปริมาณการซื้อขายสัตว์เลี้ยงในตลาดประมาณเดือนละ สี่หมื่นห้าพัน ตัว
และมีมูลค่าการจำหน่ายไม่ต่ำกว่าเดือนละ ยี่สิบ ล้านบาทต่อเดือน
ใครวางแผนจะเลี้ยงปลาหรือสัตว์เลี้ยงสวยงาม
อยากมาพบผู้ผลิตผู้เพาะพันธุ์โดยตรง
ตั้งอยู่ในอำเภอบ้านโป่งจังหวัดราชบุรีค่ะ
ชดารัตน์ โภคธนวัฒน์ ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน